ความเคลื่อนไหวการเมืองกันบ้างนะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็สั่งจำคุกนายทักษิณชินวัตรสามปีและให้ออกหมายจับมารับโทษด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีวันนี้เดินออกจากวงสัมภาษณ์เลยนะคะ
หลังจากถูกถามกรณีถูกจัดอันดับให้เป็นเศรษฐีในทวีปเอเชีย
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกับประเด็นข่าวการเมืองอื่นๆกันค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและเดินออกจากวงสัมภาษณ์ทันที
หลังถูกถามกรณีเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศจัดให้มีชื่อติดอันดับความร่ำรวยเศรษฐีในทวีปเอเชีย
เนื่องจากมีการประเมินทรัพย์สินจากนาฬิการูและแหวนเพชรเม็ดโต
ขณะที่พลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหมเชื่อว่าเป็นข่าวเท็จ
และเรียกร้องให้สื่อมวลชนตรวจสอบที่มาและข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอ
เพจเฟซบุ๊คลุงตู่ตูนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เผยแพร่ภาพผลงานรัฐบาลลุงตู่ที่นักการเมืองต้องอาย
เทียบผลงานของรัฐบาลก่อนหน้าและผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในหลายโครงการ
รวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปี
มีการก่อสร้างและอนุมัติการก่อสร้างรถไฟฟ้ากว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ส่วนปัญหาร้องเรียนเรื่องการเลือกตั้งต่อกรกตก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง
ผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยกรุงเทพมหานครเขต สิบสาม
ยื่นเรื่องให้กรกตตรวจสอบบัตรเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่ สิบ
หายไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ เชื่อว่ามีการนำออกน
หน่วยพร้อมขอให้กรกตเปิดเผยผลคะแนนทุกหน่วยเลือกตั้ง
เพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่พบพิรุษการเลือกตั้งในเขตบางกะปิ
ส่วนร้อยตำรวจเอกพิพบแก้วมณีโปรด
ผู้สมัครสอสอเขตสองสตูนพักพลังไทยรักไทย
ผู้สมัครเขตต่างทั่วประเทศ
ยื่นร้องต่อกรกตให้ยุบพักของตัวเอง
หลังลงสมัครรับเลือกตั้งแต่พักไม่จ่ายเงินสนับสนุนแม้แต่รายเดียว
ผู้ตรวจการแผ่นดินรับคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
อดีตสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ที่ขอให้ส่งสารรัฐธรรมนุนและสารปกครอง
วินิจฉัยการเลือกตั้งเป็นโมคะ
และคำร้องให้ส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
สูตรคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
มีเนื้อหาในรัฐธรรมนูลที่ขัดกับกฎหมายหรือไม่
โดยเมื่อพิจารณาแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่า
มีอำนาจดำเนินการและได้ส่งเรื่องไปยังกรกต.
ซึ่งเป็นองค์กรที่ปฏิบัติหน้าที่
ส่งเอกสารชี้แจงภายในเจ็ดวัน
ซึ่งจะครบกำหนดภายใน ยี่สิบห้า เมษายนนี้
ปิดท้ายที่ศาลฎีกานักการเมืองพิพากษา
จำคุกสามปีโดยไม่รอลงอาญา
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
พร้อมให้ออกหมายจับมาบังคับคดีตามคำพิพากษา
ในคดีเห็นชอบให้ธนาคารเพื่อการส่งออก
อนุมัติปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำอัตราร้อยละสามต่อปี
ให้กับรัฐบาลพม่าวงเงิน สี่พัน ล้านบาท
หมายจับที่สารออกวันนี้ถือเป็นใบที่สี่
เนื่องจากเป็นการเริ่มเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี

โดยที่หมายจับใบเดิมในคดีนี้
สารยังไม่ได้มีคำสั่งยกเลิก
และยังไม่ถือว่าหมดอายุความ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน